วันนี้มีความคืบหน้าคดีเบนส์ชนฟอร์ด
แล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
วันนี้อายการได้สั่งฟ้องผู้ต้องหาคดีนี้แล้ว
ในข้อหา แปด ข้อหาหนักด้วยกันค่ะ
สำนักงานอายการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แถลงข่าวความคืบหน้าการฟ้องคดีนายเจนพบวีรพร
ขับรถเบนส์พุ่งชนท้ายรถฟอร์ด
ทำให้นักศึกษาปริญญาโทเสียชีวิตสองคน
นั่นก็คือนายกฤษณะถาวรและนางสาวทันทพัฒน์ฮ้อแสงชัย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยพนักงานอายการพิจารณาพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องต่อคดีทั้งหมด
ยืนยันว่าพยานหลักฐานเพียงพอสามารถเอาผิดแล้วก็ลงโทษผู้ต้องหาได้
จึงสรุปสำนวนสั่งฟ้องนายเจนพบวีรพรในฐานความผิดรวมทั้งสิ้น แปด ข้อหา
ต่อสารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตามที่พนักงานสืบสวนภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ส่งมาให้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
ด้านผู้ต้องหาคดีนี้นะคะอยู่ในชั้นฝากขังของศาลแล้วก็ประกันตัวในชั้นศาล
เมื่ออายการสั่งฟ้องศาลก็จะดำเนินการเบิกตัวผู้ต้องหามาฟังคำพิพากษา
โดยหลังจากนี้คาดว่าผู้ต้องหาก็จะมีการแต่งตั้งทนายความเข้ามาต่อสู้คดี
ซึ่งสารจะนัดมาพิจารณาถึงขั้นตอนการต่อสู้
และก็ดำเนินการสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติม
หากสารพิจารณาเอาผิดก็จะมีโทษจำคุก สาม ปีสูงสุดไม่เกิน สิบ ปีค่ะ